มาช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาเฉลยที่เกริ่นไปช่วงที่แล้วว่าที่อ่างทองชาวบ้านเขาแตกตื่นอะไรกัน
ตกอกตกใจอะไรกันที่อยู่ในบึงเนี่ยนะคะ
เป็นสัตว์อะไรไปเฉลยกันดีกว่าไปดูพร้อมกันค่ะ

ว่าแม่แม่เจอจราเข้แล้วบอกเฮ้ยใช่หรือเปล่าเฮียหรือเปล่า
เพราะว่าตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วทีนี้เขาบอกจระเข้แม่หางมันมันมีแหลมแหลม
แล้วฉันก็เลยให้ลูกสาวขับรถมาดูแล้วมันก็ยังนอนอยู่
แล้วฉันก็เลยถ่ายรูป
เนี่ยก็เมื่อกี้ป้าแกยังบอกเลยใช่เหรอเออ
สรุปตัวอย่างใหญ่อะ น่ากลัวเนอะ โอ้ย
วัดความยาวด้วยชาวบ้านบอกเลยนะสักประมาณเมตรห้าสิบได้นะ
ความยาวของเขาเนี่ยคือแบบมันมันถึงทำให้คนแตกตื่นตกใจ
เราเห็นเรายังตกใจเลย เนาะ เอออาจระเข้ตัวนี้ไปโผล่ที่ โอ้โอ้ ใช่เขากลัว
ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
ตัวใหญ่ยาวประมาณสักเมตรห้าสิบได้อันนี้ไปโผล่อยู่ในบ่อน้ำขนาดสักประมาณ
ร้อยตารางวาเป็นบ่อธรรมชาติคุณผู้ชมดูสิ
มีจอกมีแหน่ลอยเต็มบ่อไปหมดคือดูเผินเนี่ยมองไม่ออกเลยจริง
ว่ามันคือจราเข้เอาล่ะชาวบ้านหลายคนบอกเหมือนกันเลยนะคะ
เห็นจระเข้ในบ่อเนี่ยมีสองตัวล่าสุดยังเห็นแค่ตัวเดียวนะ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยชาวบ้านก็เคยเห็นมาก่อนเอาล่ะแจ้งเจ้าหน้าที่ประมงไปแล้ว
ไปตรวจสอบตอนนี้เขาเตรียมสูบน้ำออกจากบ่อให้แห้งก่อนนะคะ
และจะปฏิบัติการจับเจ้าจระเข้ ทั้งสองตัวต่อไป โอ้โฮ ค่ะ
ขอให้จับได้เร็วนะน่ากลัวจริงจริง เขาบอกว่ามันน่าจะมาจากน้ำท่วมแหละ